วันนี้ก็เป็นวันแรกของการจัดงานมหากรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจนะครับ
มีประชาชนมาหาซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยเฉพาะหนังสือพระราชนิพลขายดีเป็นพิเศษ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวรรณ การีพัฒน์ครับ
หนังสือพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาบพิษของสำนักพิมพ์ต่าง
คือมุมแรกภายในงาน มหากรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง

ที่ประชาชนจะเดินเข้าไปเลือกซื้อหนังสือ
บันทึกเรื่องราวที่มีคุณค่ายิ่งต่อจิตใจ
แทบทุกร้านได้จัดมุมหนังสือแนะนำพิเศษ
ที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยเฉพาะ
เพื่อให้ประชาชนเลือกสรรได้ง่ายขึ้นค่ะ
พิริยกรนานินชาวกรุงเทพมหานคร
ตั้งใจเดินทางมาหาซื้อหนังสือ
ที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษเขาค่อยเปิดดูหนังสือ
ด้วยความรำลึกถึงพ่อหลวงในสมัยรัชกาลที่เก้า
ที่ส่งงานอย่างหนักเพื่อประสบกรณิกรของพระองค์
หนังสือที่พิริยกรเลือกซื้อในงานนี้คือหนังสือ
ปีใต้ร่มพระบารมีทั่วแผ่นฟ้าร่มเย็นเป็นสุข
ที่บอกเล่าเรื่องราวของพระมหากษัตริย์นักพัฒนา
ทำประโยชน์เพื่อสังคมให้มากกว่าเดิมนะครับ
เพราะพระองค์ท่านทำทุกวันอย่างไม่มีวันหยุดวันหย่อน

แล้วก็เราเราเป็นนักศึกษาอะไรครับ
เราก็นำเอาความรู้ของท่านไปประยุกต์ใช้

หนังสือพระราชนิพลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า

และเรื่องพระมหาชนกฉบับปกอ่อน
คือหนังสือที่ขายดีมากที่สุดของร้านนายอินค่ะ
เพราะเป็นหนังสือที่แสดงถึงพระปีชาสามารถ
ด้านภาษาและวรรณกรรมของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยลูกค้าส่วนหนึ่งคือลูกค้าเดิมของปีที่แล้ว
ที่มาซื้อหนังสือพระราชนิพลไม่ทัน
เพราะขายหมดก่อนจึงตามมาหาซื้อในปีนี้

หนังสือที่หายาก หาไม่ได้ในปีที่แล้ว
อย่างในอินผู้ปิดทองหลังพระติโต พระมหาชนก
ทั้งฉบับที่มีภาพวิจิตรทั้งฉบับการ์ตูน

แล้วก็ฉบับที่มี เป็นพระราชนิพนธ์ของท่านเองเนี่ย
ก็มีให้เราที่จะเก็บไปเป็นมงคลของชีวิตอีกแล้ว
ผมว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ มีเขาเรียกอะไรจะมีหนังสือออกมา
ให้เราได้เก็บสะสมไว้
เอาไว้เป็นที่ระลึกเอาไว้เป็นมงคลของบ้าน

ได้รับความสนใจจากผู้ปกครอง
ที่ซื้อไปสอนลูกหลานให้ดำเนินแนวทาง

ขณะที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์
จัดทำหนังสือก้าวสู่สวรรคาลัย

และเรื่องราวบรรยากาศการแสดงความอาลัย

ตลอดจนเบื้องหลังการร่วมแรงร่วมใจ

ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย

ที่ เก้า ไว้เป็นที่ระลึกไว้ได้เช่นเดียวกับหนังสือทั่วไปค่ะ
อย่างหนังสือเล่มนี้ค่ะเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ในโครงการไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ
ราคาขายเพียงเล่มละ สิบ บาททำให้ได้รับความสนใจจากประชาชน ซื้อกลับบ้านไปเป็นจำนวนมากค่ะ
ประชาชนที่สนใจหาซื้อหนังสืออันทรงคุณค่าที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปเก็บสะสม
สามารถมาได้ที่งาน มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่ สิบ โมงถึง สาม ทุ่มค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน